มาที่เรื่องราวดีที่ชาวเน็ตแห่ชื่นชมกันบ้างนะคะ
เรื่องราวของการลุยเก็บขยะ
ไม่ได้เก็บแค่เดินเก็บเหงื่อโซกนะคะ
แต่ว่าตัวเปียกเพราะลงไปเก็บในน้ำด้วย
และที่สำคัญอยู่ในเครื่องแบบข้าราชการด้วยค่ะ

สมาชิก เฟซบุ๊กถาวรการนะคะ

สวมเครื่องแบบข้าราชการลงมือเดินเก็บขยะด้วยตัวเองเลยค่ะ

เขาได้ว่ายน้ำลงไปเก็บขยะอย่างไม่กลัวเหน็ดเหนื่อย
โดยผู้โพสต์นะคะระบุข้อความบอกว่า
ช่วยกันเถอะครับ พันคนทิ้ง หนึ่งคนเก็บไม่ง่ายเลย
อย่าให้เครื่องหมายบนบ่าดึงเราสูงจนไม่ติดดิน
เขื่อนลำตะคองไม่ได้นิ่งดูดายหรอกนะครับ
อะไรที่พอจะทำให้ลำน้ำลำตะคองสะอาดเราก็จะทำครับ
ขอให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเขื่อนลำตะคองได้รักษาความสะอาดช่วยเราบ้างเถอะนะครับ
เขื่อนลำตะคองก็ได้ปรับปรุงพื้นที่ให้เข้ามาท่องเที่ยวได้แล้ว
อย่าทิ้งภาระให้เราเลยนะครับ
แพร่ภาพนี้ออกไปชาวเน็ตประทับใจค่ะ
แห่แชร์กันไปกว่า สองพัน ครั้งแล้ว
หลายคนก็ชื่นชมนะคะบอกว่าข้าราชการคนนี้ทำความดีโอ้โหลงทุนใส่เครื่องแบบอยู่
ก็เหมือนที่แคปชั่นเขียนไว้ไม่ได้แคร์เครื่องหมายบนบาร์เลย
เต็มที่มากลุยนะคะลงไปช่วยเก็บขยะเพื่ออยากจะทำให้คลองสะอาดจริงๆนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะสอบถามไปยังนายสุรพันธ์อินทรา
นายช่างชลประธานชำนาญงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนลำตะคอง
ซึ่งก็เป็นชายสวมชุดข้าราชการในภาพค่ะ
บอกว่าตนไม่ได้คิดว่าการเป็นข้าราชการมียศมีตำแหน่งแล้วจะทำงานอะไรแบบนี้ไม่ได้
ตนไม่ชอบเห็นความสกปรกเวลาเห็นขยะแล้วรู้สึกไม่ดี
อยากเห็นแม่น้ำลำคลองสะอาดแล้วก็อยากเห็นประชาชนมีสุขภาพแข็งแรง
เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเบาะเกิดของเชื้อโรคต่าง
ซึ่งตนเนี่ยทำแบบนี้มา แปด ปีแล้วนะคะ
ไม่ใช่ครั้งแรก
ค่ะ ก็ต้องช่วยกันถ้าคนอื่นทำตาม
ทำดีช่วยแชร์ ก็จะยิ่งดีนะคะ

ก็น่าชื่นชมอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะคะ